ส่วนเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของคุณยายค่ะคุณยายเนียงอายุเก้าสิบ
ว่าคุณผู้ชมที่เห็นข่าวไปเมื่อวานก็คงจะแอบเป็นห่วงนะคะว่า
คุณยายจะเหงาไหมล่ะจะอยู่ได้ไหมล่ะ
เพราะเพื่อนข้างห้องย้ายออกไปแล้ว
เดี๋ยวให้ย้อนกลับไปดูคลิปภาพที่เป็นข่าวกันก่อนนะคะ
คือคุณยายก็อยู่ข้างห้องกับครอบครัวหนึ่งเนาะ ครับ

วันนี้ไป วันคืนที่ผ่าน บ๊ายบายยาย คุณผู้ชมคะไม่น่าเชื่อมันคือความผูกพันของเพื่อนข้างห้อง
ปีที่อยู่ข้างกัน
คุณยายเนียงอายุเก้าสิบสามแล้วอะแล้วแกอยู่คนเดียวอะเนาะ
ก็สนิทกับครอบครัวนี้มากนะคะ
พอครอบครัวนี้เขาขนข้าวขนของจะย้ายออกไป
คุณผู้ชมดูแววตาคุณยาย ดูสีหน้าคุณยายเนี่ย
เหงาเลย โอ้นี่โอ้โห คุณยายเศร้าเลย เนี่ยคนก็เลยอยากตามต่อ
ว่าพอครอบครัวนี้เขาย้ายไปแล้วคุณยายเป็นยังไงเหงาไหมอยู่ได้ไหม
คือครอบครัวนี้เขาโพสต์คลิปไว้เนี่ยเขาบอกเขาก็เป็นห่วงยายด้วยแหละ
ใช่ค่ะเขาบอกว่าเขาก็จะแวะมาเยี่ยมคุณยายบ่อยนะ
ห้องเช่าตรงนี้อยู่ในซอยจรรย์สนิทวงเก้าสิบสามบางพลัดกรุงเทพค่ะ ครับ
คือครอบครัวนี้จะย้ายไปอยู่แถวตลิ่งชันกำลังเก็บข้าวเก็บของย้ายของ
คุณยายมายืนเกาะประตูมองแบบนี้ค่ะ
วันนี้เราส่งคุณสุชาดานักข่าวของเราพร้อมด้วยเจ้าของโพสต์
ก็คือครอบครัวนี้นะคะพากันไปที่ห้องเช่าไปหาคุณยายค่ะ
นายประเสริฐพุ่มวังก็คือเจ้าของโพสต์ผู้ชายในคลิปอะนะคะ
ไปหาคุณยายสำเนียงแก้วประพานอายุเก้าสิบสาม เดี๋ยวอยากให้คุณผู้ชม อุ้ยเก้าสิบสามแล้วนะ
เห็นสีหน้าคุณยายเนียงเวลาเจอครอบครัวนี้เขา
มาเยี่ยมอะ ใช่ครอบครัวนี้เขามีลูกเล็กแล้วเขาบอกว่าคุณยายจะมาเล่นกับลูกเขาตลอดเลย มาเลี้ยงมาดูมา คุณยายน้อยด้วยนะเนี่ยมีลูก

คุณยายแกก็ดีใจอะ นี่นะคะ ยายเนียงบอกว่าพอรู้ว่าครอบครัวของคุณประเสริฐจะย้ายออกเนี่ยนะ ครับ
คุณยายน้ำตาไหลเลย พี่อุ๋ย โอ้โห คุณยาย ใจหาย ยายไม่มีใครยายอยู่คนเดียวไม่ นี่ กินข้าวหรือยังครับ
มีก็เนี่ยแหละครอบครัวของคุณประเสริฐนี่แหละเป็นเพื่อนข้างห้อง ดูแลกันเหมือนญาติเลยนะ
แล้วเจ้าตัวเล็กลูกของคุณประเสริฐวิ่งไปวิ่งมายายบอกคลายเหงามากยายรักมากเลย
เนี่ยยายก็จะไปเล่นด้วยบ่อยๆยายบอกว่าถึงแม้จะอยู่คนเดียวมันก็รู้สึกเหงาอะนะ
แต่ตอนก่อนหน้านี้มีครอบครัวนี้อยู่ด้วยคือมันลืมความเหงาไปได้เลยอะค่ะ
เนียงเล่าให้ฟังเพิ่มเติมนะคะว่าคุณ ยายถูกสามีทิ้ง ไปตั้งแต่สาว ต้องเลี้ยงลูกเพียงลำพังStereo. Ja. อืม
เคราะห์ร้ายลูกเสียชีวิตไปซะอีกก็เลยต้องอยู่คนเดียวห้าสิบกว่าปีอยู่คนเดียวมาตลอดค่ะพี่อุ๋ย
พิการทางหูเวลาคุยก็ต้องตะโกนป่วยเป็นโรคความดันโรคหัวใจโตโรคเบาหวานต้องกินยาทุกวัน
ในแต่ละวันก็อยู่แต่ในห้องอะค่ะเวลาเดินต้องใช้ไม้ค้ำจะได้ไม่ล้ม
เคยพลาดล้มตาเขียวมาแล้วครั้งหนึ่ง ข้าวของในห้องเนี่ยนะคะยายเนียงบอกว่าเป็นคนจัดการเองทุกอย่าง
คุณยายเก้าสิบสามแล้วนะพี่อุ๋ยซักผ้าเองตากผ้าเองเรียงผ้าเรียบร้อยแบบเนี้ย
ห้องคุณยายเรียบร้อยนะจัดการเองหมดทุกอย่าง เราก็สงสัยคุณยายแล้วคุณยายซักผ้าอะไรยังไง
อายุเยอะแล้วแบบขนของขนผ้าเนอะคุณยายบอกว่าเอารถเข็นลากตะกร้าผ้าไปซักที่ตู้หยอดเหรียญด้านนอก
แล้วก็ใช้ตะกร้าเดียวกันขนขวดน้ำไปกรอกน้ำ ข้าวปลาอาหารชาวบ้านช่วยค่ะ
หามาให้บ้างอะไรบ้างคุณยายบอกว่าหน้าที่ยายคือหุงข้าวรอ
ชาวบ้านเพื่อนบ้านน่ารักเนอะหาซื้อกับข้าวมาให้ตลอดเลย
ยายบอกยายแค่หุงข้าวรอ รายรับตอนนี้หลานก็ส่งมาให้ใช้เดือนละสามพัน
ครับแล้วก็มีเบี้ยคนชรายายบอกยายอยู่ได้ไม่ท้อ
ไม่น้อยใจที่ต้องอยู่คนเดียวแบบนี้
แล้วคนที่มาอยู่กรุงเทพนี่เขาก็ตายไปแล้ว
ก็ในนี้ไม่มีไม่มีญาติแล้ว

โอ้ยคุณยายเก่งมากเลยอะค่ะ
แล้วเห็นภาพห้องของคุณยายนี่แบบ
เป็นระเบียบเรียบร้อยมากจริง

พี่อุ๋ยดูสิ พับเรียงแบบ คือถ้า
ดูจากอายุเก้าสิบสามถือว่าคุณยายยังแข็งแรง

คุณยายบอกญาติญาติคือเสียชีวิตหมดแล้ว

คือคุณประเสริฐนะคะเขาก็บอกว่า
คือผมเนี่ยไม่ใช่ลูกหลานไม่ใช่ญาติไม่ใช่อะไร

ผมเป็นแค่เพื่อนข้างห้อง
แต่อยู่ข้างห้องกันมาสิบปีมันเหมือนญาติไปแล้วอะค่ะ

คุยกับเรานี่น้ำตาคลอนะคุณประเสริฐบอกว่า

คุณยายอยู่คนเดียวที่ผ่านมาก็คอยช่วยเหลือตลอด
บางครั้งก็ประสานไปยังผู้นำชุมชน

ประสานพาคุณยายไปรักษาเวลาที่คุณยายป่วย

อยู่ตัวคนเดียวกลัวแกจะเหงาเลย
คำที่แกพูดออกมาผมก็ไม่รู้นะว่า

เหงาหรือเปล่าแกเบื่อหรือเปล่า
เวลาแกไม่สบายจะมีคนมาดูแลแกหรือเปล่า
เห็นน้ำตาแกครั้งแรกตอนที่ผมบอกกับครอบครัวผมว่า

จะย้ายออก คืออยู่กันมาก็คือ ป่วยหรืออะไรก็แล้วแต่แกไม่เคยร้องเพิ่งจะมาร้องวันที่เราออก

คุณประเสริฐน้ำตาคลอน้ำตาไหลเลย
คือคุณประเสริฐบอกว่าจริงชวนคุณยายแกไปอยู่ด้วยนะ

คุณยายแกบอกแกอยู่ได้แกอยู่คนเดียวได้
แต่คุณประเสริฐบอกว่าก็ไม่แน่ใจว่าคุณยายปากแข็งหรือเปล่าว่าอยู่ได้
ก็เขาอยู่กันมาสิบปีใช่ไหมเพื่อนข้างห้องดูแลกันมาตลอด

ผู้ที่อาศัยอยู่ในหอพักเดียวกัน
คุณเพ็ญประพาก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวเพิ่มเติมนะคะ
บอกพอรู้ว่าคุณประเสริฐและครอบครัวย้ายออก
เธอก็ย้ายจากห้องข้างบนลงมาอยู่ห้องข้างล่างมาอยู่ข้างคุณยาย

น่ารักมากมาคอยช่วยดูคุณยาย
ฟังเสียงยายเวลากลางคืนเวลาอะไรกลัวว่าคุณยายจะล้ม
กลัวว่าจะเป็นอะไรไปสงสารมาก
นี่มาอยู่ข้างข้างเลยค่ะแล้วพร้อมจะช่วยเหลือทุกอย่างเลยค่ะ ครับ
นางสาวจงกลชาวบ้านในชุมชนวัดชัยทิศก็บอกว่า
เธอก็ช่วยคุณยายนะพาไปโรงพยาบาลซื้อของให้ใช้
อะไรอย่างนี้ช่วยทุกอย่างคนในชุมชนช่วยคุณยายเหมือนคุณยายเป็นญาติผู้ใหญ่คนหนึ่งในชุมชนเลย
ประธานชุมชนวัชยทิศก็เป็นอาสาสมัครของทางพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็บอกว่า
ก่อนหน้านี้ได้แจ้งชื่อยายเนียงเข้าระบบแล้วนะคะ คุณยายก็ได้รับความช่วยเหลือนะคะครับ
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างยื่นเรื่องเข้าสังคมสงเคราะห์เพื่อขอทุนสงเคราะห์ให้คุณยายด้วยค่ะ
ขอบคุณเพื่อนบ้านและคนในชุมชนทุกคนจริงที่ช่วยกันดูแลคุณยายนะคะ
เข้มแข็งมากช่วยกันดูแลเป็นอย่างดีมาก